หญิงสาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารชื่อดังในหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะ
จุดนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยแต่ทีนี้ทานไปทานมาโวยวายเหมือนคนเมา
แล้วก็โวยวายบอกว่าจะไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ

คลิปกันก่อนนะคะ ตำรวจนะคะ ลูกค้ากินไม่จ่ายนะคะ อยู่ที่ฟูจิค่ะ
เขาเมามากเลยค่ะ
อยู่ในฟูจิด้วยอยู่ในร้านใหญ่ด้วยนะ ครับ ใช่ เนี่ยค่ะก็เป็นหญิงสาวเนี่ยนะคะ
สวมชุดสีขาวเป็นเรสสีขาวเนี่ยนะคะ คนใส่เสื้อเชิดสีขาวเนี่ยอาจจะบังอยู่อยู่ด้านหลังนู้นนะคะ ครับ
คลิปนี้ทั้งหมดยาวประมาณสามนาทีครึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีกลุ่มชาวต่างชาติ
ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอยู่ในอาการที่ลักษณะคล้ายกับคนมึนเมาเนี่ยนะคะ
ส่งเสียงเอะอะโวยวายและระบุข้อความพูดมาประมาณว่าไม่รู้ประเทศอะไรไปรับประทานอาหารที่ฟูจิห้างดังหมด สามพันสองร้อย บาท
และเมากร่างไม่ยอมจ่ายแถมด่ารอปภและผู้หญิงที่ถือบินเดินตามเก็บเงินและขู่จะทำร้ายร่างกาย
สรุปแต่ว่าสรุปตอนสุดท้ายนะสามีเขาก็ยอมจ่ายนะคะสามพันบาท
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งของสองมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โดยนักท่องเที่ยวสาวในคลิปก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่าเป็นคนจากชาติอะไรนะคะ
โดยตะโกนด่าทอเป็นภาษาอังกฤษขู่ทำร้ายร่างกายทั้งเด็กเสิร์ฟ ครับ
แล้วก็รอปภด้วยนะคะจับใจความได้เพียงว่าบอกว่าจะชก
แล้วก็มีท่าทีคุกคามแบบนี้ตลอดเวลาขณะที่เพื่อนผู้ชายก็ห้ามปราม
ดึงเอาไว้ไม่ให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ชายของห้างเนี่ย
มาคอยกันเอาไว้อีกทีหนึ่งขณะเดียวกันก็มีเสียงด่าจากคนอื่นที่อยู่ในร้านพร้อมระบุ
เอาตำรวจมาจัดการเลย คนในร้านเขาก็พูดแบบนี้ นะฮะ ครับ
ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถาม ผู้จัดการร้านฟูจิสาขาห้างจังซีลอนก็คือ
นายพงศักดิ์พัชนีบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงค่ะชาวต่างชาติ
ชายหญิงสองคนสั่งวายและอาหารไปรับประทานก่อนที่ฝ่ายชายจะเดินออกไปเข้าห้องน้ำอยู่นาน
และกลับมานั่งที่โต๊ะได้สักพักก็ออกไปอีกจากนั้นฝ่ายหญิงก็จะเดินออกไปด้วย
ทั้งที่ยังไม่ได้จ่ายเงินรอปภหญิงของร้านก็เลยเดินตามไปนะคะ
หญิงต่างชาติคนนี้อ้างว่าจะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม พอไปถึงหน้าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเขาก็ไม่ยอมกด
และอ้างว่าจะไปตามแฟนนุ่มรอปภไปตามแฟนนุ่มรอปภหญิงก็เลยจับแขนเอาไว้
บอกให้รอตรงนี้ก่อนเพราะเกรงว่าเขาจะหายไปโดยที่ยังไม่จ่ายเงินเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นรอปภหญิงจับแขนก็เลยเกิดเหตุชุลมุนโวยวายขึ้นมาที่ปรากฏในคลิป
สุดท้ายแล้วแฟนนุ่มและเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนี่นะคะก็มาช่วยเคลียร์ยอมจ่ายเงินทั้งหมด สามพัน บาท
ส่วนที่เหลือผู้จัดการสาขาก็คือยอมจ่ายให้คือค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย สามพันสองร้อย บาท
เขายอมจ่ายมา สามพัน บาทอีก สองร้อย บาทผู้จัดการสาขาเขาจ่ายให้เพื่อให้เรื่องนี้จบไป
เพราะเห็นว่าลูกค้าเมามากแล้วพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ
และไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดค่ะ ครับ